เหตุการณ์นี้พาไปดูที่จังหวัดนครนายกค่ะมีผู้หญิงคนหนึ่ง
หน้าตาเนี่ยปูดบวมเลยเหมือนกับถูกทำร้ายมาเดินโซซัดโซเซ
แล้วก็มีพระท่านกำลังบินทบาทอยู่อะค่ะครับทีเนี้ยเซล้มไปโอ้โห
ไปล้มทับใส่รถเข็นของพระท่านอะ ก็เลยต้องแจ้งกู้ภัย
ให้มาช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลแต่เบื้องต้นเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้ก็พูดจาวกไปวนมาแล้วก็คนแถวนั้นบอกว่าไม่คุ้นเลย
ไม่ใช่คนแถวนี้อะผู้หญิงคนนี้นะคะ

ตามปากตามจมูกตามตาเนี่ยมีแผลปูดบวมนะคะอายุสามสิบหกค่ะ
ใส่เสื้อยืดสีแดงถือถุงผ้ามาใบหนึ่งหน้าตาเป็นแบบเนี้ย
เหมือนกับถูกทำร้ายมาอาสากู้ภัยได้รับแจ้งจากพระสงฆ์
วัดทวีภูลรังสรรค์ตำบลนาอ้ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ
ว่าผู้หญิงคนนี้ค่ะ อยู่ที่สารารอรถที่หน้าวัด
ทางกู้ภัยเขาก็ไปตรวจสอบนะผู้หญิงคนนี้สภาพอ่อนแรงแล้ว
กู้ภัยก็ถามว่ามาจากไหน ผู้หญิงคนนี้ตอบว่ามาจากกรุงเทพ
ขี่รถจักรยานยนต์มากับเพื่อน กู้ภัยก็เลยถามต่อว่า
อ้าวแล้วเพื่อนไปไหนเธอบอกว่าไม่รู้
แต่บอกกับกู้ภัยว่าให้รีบพาส่งโรงพยาบาลหน่อยเธอมีประกันอุบัติเหตุนะ
กู้ภัยเขาก็ส่งโรงพยาบาลบ้านนาเพื่อให้เธอรักษาตัวก่อนในเบื้องต้น
ก็เลยมารู้ว่าเธอมีภูมิลำเนาอยู่ในกรุงเทพจริงนะคะ
อยู่ในพื้นที่เขตลาดพร้าว โอ้โห
ก็เลยไปถามพระท่านนะคะที่เป็นคนเจอผู้หญิงคนนี้
แล้วเป็นคนแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยอะค่ะพระนรินมานิโต
พระวัดทวีภูลรังสรรค์นะคะเป็นคนที่เจอผู้หญิงคนนี้
พระท่านบอกว่าเมื่อช่วงเช้านี้เองกำลังบินทบาท
ผู้หญิงคนนี้เดินโซซัดโซเซมาริมถนนใกล้ใกล้วัด
พอเข็นรถเข็นใส่ของที่ญาติโยมใส่บาทกำลังจะผ่านผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้
ล้มใส่รถเข็นพระท่านเลยพระท่านก็เลยบอกว่า
ไปนั่งพักที่สารารอรถหน้าวัดนะแล้วเดี๋ยวแจ้งกู้ภัย
ให้มาช่วยส่งโรงพยาบาลพระท่านบอกว่าก็พยายามถาม
พยายามคุยกับผู้หญิงคนนี้นะแต่ก็พูดจาวกไปวนมา
และพระท่านก็บอกว่าไม่เคยเห็นหน้าแถวนี้มาก่อนเลยอะค่ะ
ก็เห็นเขาเดินโซเซโซเซอยู่ แล้วก็พอนั้นก็เดินไป เข็นรถไปครับ ครับ
แล้วพอไปถึงเขาก็ล้มใส่รถเลย เขาบอกขอความอยู่นะโดนข่มขืน นี่เขาพูดอีกว่าไม่ได้โดนข่มขืน แล้วก็ว่าโดนตีมาจากในซอยโดนซ้อม โดนซ้อมโดนตีนี่แหละ แล้วก็บอกให้เขามานั่ง ครับ
รอที่สาราเดี๋ยวจะมีพระเขาว่า
ออกไปธุระเดี๋ยวเผื่อเขาจะแจ้งให้
เป็นหน้าแล้วก็หัวเสื้อผ้าได้เปียกหมด

ทางหลังนะเห็นนะมันจะเป็นเหือหรือเป็นน้ำอะไรก็ไม่รู้

แต่ใบหน้าเรารู้สึกว่าเขายืนอย่างนี้
มันจะอยู่ข้างซ้ายเนี่ยบวมหมดเลยนะครับ แล้วก็หัวอาจจะบวมด้วยนะ ผมเนี่ยมันเปียกอยู่แล้ว อืมทีนี้

ข่าวของเราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยคงจะต้องย้อนกลับไปดูจุดแรกเลยที่พระท่านบอกว่า
ผู้หญิงคนนี้เดินโซซัสโซเซมาครับ
แล้วก็มาล้มใส่รถเข็นจะได้ไปดูว่าแถวนั้น
มันมีร่องรอยหลักฐานอะไรหรือเปล่า
จะได้รู้ที่มาที่ไปของผู้หญิงคนนี้นะคะ
ก็ไปที่บริเวณป่าบริเวณข้างโรงเรียนนะคะ
เป็นจุดที่พระท่านบอกว่าเจอผู้หญิงคนนี้จุดแรกเลย
ก็เป็นรอยเหมือนรถวิ่งเข้าไป ก็เข้าไปตรวจสอบกับทางอาสากู้ภัยด้วยนะคะ
ทีมข่าวของเรากับทางกู้ภัยก็เข้าไปด้วยกัน
พอเดินเข้าไปเนี่ยนะประมาณสักยี่สิบเมตรจากถนน
ก็เจอกอไผ่ขนาดใหญ่ตรงนั้นมีสารพระภูมิ อืม
เจอเครื่องสำอางขวดเบียร์ขวดน้ำซองผ้าอนามัย
กางเกงในผู้หญิงผู้ชายก็มีนะ ตกอยู่ตรงนั้นเต็มไปหมดเลยอะ
มีที่นอนแล้วพื้นตรงนั้นมีคราบเลือดด้วยอะค่ะ ครับ
ตรงกับข้อมูลที่กู้ภัยบอกว่าตอนมาเจอผู้หญิงที่สาลาสภาพของเธอก็คือ
ตัวเปียก ตัวเต็มไปด้วยคราบโครน ตามเสื้อผ้าและผมมีใบไผ่ติดอยู่ อื
แล้วตรงนี้ก็เป็นกอไผ่ที่มีข้าวของอะไรกองอยู่เต็มไปหมดนะคะคือมันตรงกันเลยอะ
แล้วตรงนี้นะคะเจอใบขับขี่ของผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบเจ็ดปีตกอยู่ด้วย
แต่ไม่เจอตัวผู้ชายคนนั้นอืมนักข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบข้อมูล
การเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลของผู้หญิงคนนี้นะคะ ก็ได้ข้อมูลมาว่าผู้หญิงคนนี้เข้าออกโรงพยาบาลบ้านนาหลายครั้ง
สาเหตุก็คือเรื่องของการทำร้ายร่างกาย แต่ว่าก็ยังไม่มีการแจ้งความกับตำรวจในท้องที่
เบื้องต้นก็เลยมีข้อมูลแค่นี้จริง
ไม่รู้ที่มาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนี้นะคะ อ่าเธอเองก็ยังให้การอะไรมากไม่ได้ด้วย
ใช่ ออกมาก็เนี่ยแหละคุณพระช่วยพอดี ใช่พระท่านช่วยนะ